มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เรื่องนี้ก็มีผู้หญิงคนนึงไปร้องกับบิ๊กโจ๊กค่ะ
ขอความเป็นธรรมเพราะว่าเธอถูกอดีตแฟนซึ่งมีพฤติกรรมรุนแรง
ตามทำร้ายร่างกายแล้วก็ตามข่มขู่ด้วยค่ะ
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะคุณสิรินทิพย์อายุสี่สิบเอ็ดปีท่านนี้ค่ะ
เป็นผู้เสียหายบอกว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกติดคนหนึ่ง
แล้วก็คบกับนายเต้ยนะคะซึ่งเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนหนังสือ
ก็คบกันแต่สุดท้ายก็ แยกทางกันเธอขอเลิกแล้วก็ ตีตัวออกห่าง
เพราะในเต้ยเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอ บ่อยๆบางครั้งก็ไปดักถึงโรงเรียนของลูกสาวเลย ฮะ โอ้
เดือนก่อนในเต้ยติดการพนันก็เอาของไปขายเอาทรัพย์สินไปขาย
มีปากเสียงทะเลาะกันในเต้ยเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอต่อหน้าลูกสาว
เธอก็เลยหนีไปอยู่บ้านพ่อแล้วเธอบอกว่าในเต้ยพอเธอหนีไป
ก็ตามไปทำร้ายพ่อของเธอด้วยนะคะเนี่ยค่ะนายเต้ยเนี่ยนะคะเธอบอกว่ามีพฤติกรรมรุนแรง
ลักษณะอารมณ์สองคั่วถึงขั้นเคยเอาปืนจี้ข่มขู่เธอต่อหน้าลูกสาวมาแล้วด้วยนะคะ
และล่าสุดเมื่อวันที่สี่สิงหาคมก็หนีไปเช่าคอนโดมิเนียมอยู่
เต้ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามจอดเคาะกระจกไปตลอดทางนะคะ
เธอก็สุดท้ายก็เลี้ยวรถหนีทำให้ไปโดนมอเตอร์ไซค์ของในเต้ยล้มค่ะ
นู้นหนูก็เลยบีบแต่ไล่ไปตามถนน
เพื่อให้คนช่วยแต่หนูรู้ว่าไม่มีใครช่วยหนูได้
พอไปติดไฟแดงเขาก็เอารถขวางไว้แล้วก็ ลงมา

ทุบรถทำแบบว่าจะงัดประตูเข้ามาค่ะ
คุณชริทิพย์ก็บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองโดนคุกคามไม่เลิกอะค่ะ
สุดท้าย สิบ สิงหาคมตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจสนสแหมดำ

แล้วแถมในเต้ยพอรู้เนี่ยก็ไม่พอใจพยายามจะหาทางมาทำร้าย
เธอก็เลยกลัวนะคะห่วงความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ลูกสาวค่ะ เวลาที่เขาโมโหอะค่ะเขาจะชอบลงไม้ลงมือค่ะแล้วก็ทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยๆค่ะแล้วก็พอหนูทนไม่ไหวหนูก็จะหนีไปอยู่กับ
พ่อค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมเลิกเขาก็จะไปตามรังควานเอากับ ที่บ้านพ่ออะค่ะจนหนูต้องกลับไปอยู่กับ
เขาอยู่อย่างนี้ค่ะเพราะว่า สงสารลูกค่ะ เพราะว่าลูกบอกว่าแม่เราไปอยู่ที่อื่นกันดีกว่า
หนูก็บอกว่าแม่ก็อยากไปแต่ว่าแม่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
เพราะว่าหนูก็ยังเรียนอยู่
ถ้าแม่พาหนูหนีไปหนูก็จะเสียการเรียน
เรื่องนี้คุณกันจอมพลังบอกว่าคดีที่ไม่คืบ
ก็เพราะว่า พ่อของในเต้ยเนี่ยอ้างว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยา
คุณกันก็เลยพาผู้เสียหายมาร้องกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอความเป็นธรรมเรื่องนี้
แล้วก็ให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย
แล้วก็ประสานทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คือช่วยจัดหาที่พักให้กับผู้เสียหายด้วย
เพราะว่าอยู่ที่เดิมก็กลัวจะถูกข่มขู่คุกคาม